จังหวัดนทบุรีก็มีข่าวใหญ่เหมือนกัน
สาวใหญ่ถูกพบเป็นศพ
และศพถูกมัดมือผ้าห่มคลุมร่าง
แต่ว่ามีรอยถูกไฟไหม้ครึ่งตัวบน
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าตกลงเป็นการรมควันฆ่าตัวตาย

ผู้การนนท์ผู้การตำรวจจังหวัดนนทบุรี
บอกว่าเป็นการฆาตกรรมฟันทง
แต่ญาติโดยเฉพาะสามีบอกว่าน่าจะเป็นการรมควันเสียชีวิต
นี่ยังเป็นการตายปริศนาที่ต้องคลี่คลายอยู่
ใช่เพราะว่าอะไรมันก็ถูกล็อกกอนจากด้านนอกด้วยไง

การก่อเหตุมันจะเริ่มจากยังไงก่อน

นะครับที่เกิดเหตุเป็นร้านรับซื้อของเก่า
ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ

ว่าอะไรว่ามีคนรมควันฆ่าตัวตาย

พอมาตรวจสอบพบศพของนางสาววันนาตันติวนิษฐ
อายุห้าสิบสองปีเสียชีวิตอยู่ภายในห้องนะครับ
สภาพศพอย่างที่ทุกท่านเห็นเลย
ก็คือมือถูกมัดนะครับ
มือซ้ายมัดด้วยผ้า
ข้อมือขวามีรอยเหมือนถูกมัดด้วยเชือกนะครับ
แล้วทีนี้มีผ้าห่มคลุมตัว
แต่ว่าครึ่งตัวบนเหมือนถูกไฟคลอกไฟไหม้

ใช่ฮะตั้งแต่ศีรษะจนกระทั่งถึงหน้าอก
มีรอยไฟไหม้คลอกดำเป็นตอตะโกเลยนะฮะ
ข้างลำตัวพบปลั๊กไฟและสายไฟสีดำขดอยู่
ตรวจสอบภายในห้องไม่พบร่องรอยการต่อสู้
เจ้าหน้าที่รีบนำศพส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
ชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ทีนี้สามีของผู้ตายถูกสอบปากคำนะเมื่อคืนนี้
สามีก็คือนายสุโธรินเพ็งอายุสี่สิบสี่ปี
บอกว่าอยู่กินกับผู้ตายหรือภรรยามาสิบเจ็ดปีแล้ว
ที่ผ่านมาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะ
แต่เมื่อสองสามวันก่อนก็คือทะเลาะกับภรรยาอยู่บ้าง
เพราะภรรยาโกรธเขาที่เขาออกไปสังสรรค์กับเพื่อน
แต่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใหญ่โตนะฮะ
เมื่อคืนนี้นะฮะตัวเขาเองก็ไปนอนที่อีกโรงงานหนึ่ง
เพราะว่าหลานไม่สบายหลานก็เลยจะเปิดโรงงานไม่ได้
ตอนนั้นเขาก็เลยไปนอนเฝ้าโรงงานให้
แล้วบอกว่าตอนหัวค่ำยังคุยกับภรรยาอยู่เลย
ภรรยากำลังจะทำขนมเพื่อตอนเช้าจะเอาไปทำบุญตักบาท
ก็ยังคุยกันดีอยู่เลยนะครับ
แล้วพอได้รับแจ้งจากคนใกล้บ้านเนี่ย
ว่าภรรยาของเขาเหมือนรมควันฆ่าตัวตายในบ้าน
เขาก็เลยรีบมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
แต่ทีนี้ฮะตัวเขาเองเชื่อว่าภรรยาฆ่าตัวตาย

แต่ตำรวจฟันทงแบบนี้บอกว่าเป็นเหตุฆาตกรรมอำพาง
ฟังเสียงเขาก่อนแล้วกันนะครับ
ส่วนทางด้านของหลานสาวของผู้ตายนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกอาสะพ้ายไม่เคยมีปากเสียงกับใครนะครับ
เช้าก็จะตื่นมาทำอาหารทำขนมใส่บาท
แล้วก็แจกเงินคนงานให้มีกินกันนะฮะ
มีโรคประจำตัวเป็นแค่โรคภูมิแพ้เท่านั้นเอง
เธอก็ไม่เชื่อว่าอาสะพ้ายจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย

เพราะว่าเธอบอกห้องมันถูกล็อกจากด้านนอก

แล้วก็ตอนที่รีบแจ้งสามีของคนตาย

พังประตูใช่ไหมพังกุญแจเนี่ยจนกระ
เข้าไปพอเข้าไปเจอศพเนี่ยมันลักษณะเหมือนถูกมัด
มือมัดเท้าไว้อีกนะฮะ นอนอยู่ท่านี้ นอนนอนผูกไว้แค่นั้น
เท้าอะ เท้าก็มัดมัดโยงเป็นเชือกเส้นเดียวกันเลยที่หนูเห็นนะ แต่แน่นไหม

บ่นไม่มีอะไรแกไม่เป็นปัญหาแต่
แค่จะมีก็คือมีโรคประจำตัวแกฉี่แล้ว
เราก็สงสัยว่าแกจะลมควันตัวเองนั่นแหละทางเรา
นะแต่มาดูเหตุการณ์หลายอย่างแล้วมัน
มันก็ไม่น่าจะปากใจเชื่อได้ไงพี่
เพราะว่ามันล็อกจากด้านนอกแล้วก็มัดมือมัดเท้า

แล้วจะเอาผ้าห่มมาคุมตัวเองได้ยังไงใช่ไหมความเป็นจริง

เรื่องนี้ยังเป็นการตายที่น่าสงสัยนะครับ
ทีนี้ทางด้านของภูมิกับการสพบางบัวทองนะครับ
บอกว่าผมก็ฟันไปได้เหมือนกันนะ
ว่าจะเป็นการฆาตกรรมเพราะไม่เชื่อเลย
ว่าเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตายนะครับ
ร่องรอยรายละเอียดหลักฐานอาจจะยังไม่ชัดเจน
เนื่องจากเกิดการเกิดไฟไหม้ท่อนบนของศพด้วยนะฮะ
สภาพมีร่องรอยถูกมัดมือและมีจุดที่น่าสงสัย
อยู่ที่ญาติญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
แต่ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจติดใจจะต้องคลี่คลายคดีนี้นะครับ
โดยพนักงานสอบสวนได้เชิญตัวผู้ที่มีความเกี่ยวข้องนะครับ
คดีทั้งหมดสี่รายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และหนึ่งในสี่รายให้การมีพิรุษ
นี่บอกแบบนี้เลยนะครับให้การมีพิรุษนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ได้มีการประชุมถึงคดีนี้นะครับ
ทางด้านของผู้การนนท์ได้มีการประชุมร่วมกับชุดสืบสวน

เพื่อหาสาเหตุและก็แนวทางการติดตามตัวคนร้ายต่อไปนะครับ
เรื่องนี้เป็นการเสียชีวิตโดยการฆาตกรรมตำรวจบอกเลย

ทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตก็ต้องรอตรวจสอบอีกครั้งนะฮะ
ต้องรอผลการชนะสูตรจากแพทย์ที่ชนะสูตรพลิกศพ
ส่วนผู้ต้องสงสัยตอนนี้รู้ตัวแล้วอยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐาน
ยังไม่ชี้ชัดว่าประสงค์ต่อทรัพย์หรือไม่นะครับ